เยี่ยม

หลายคนก็โอ้โหเสียผู้เสียคนกันไป

ทีม ทีมละ สาม คน แต่ละคนยิงได้แค่คนละ สอง ลูก เออ แต่เดี๋ยวครับ ก่อนเตะ

ทีมไหนแพ้พลังหมดไม่ต้องเสียใจ
รับรางวัลปลอบใจมีให้แน่นอน
ยกที่หนึ่งเริ่มครับ

เนื่องเกิดจากทีมจุกโกรธ

โอ้โห ออกไปดูซะแล้ว
ต่อด้วยเกรียงศักดิ์สายเลื้อยจากทีมทิศสู้

โอ้โหยิงหาเพื่อนเองทำไม
กลับมาที่ทีมจุกโกรนครับ
สหรัฐอาจารย์

ผิดทางไปหมดแล้วครับพ่อคุณ

เดี๋ยวชอบเต้นหรือไงเนี่ย

ลงเล่นเองไหมล่ะครับพ่อคุณ

ยิงยิง

เบาแต่เข้าเน้นครับ

ไม่ใช่แต่บรูโน่ไหนก็มาเหมือนกันนั่นแหละเอ้า
โอ้ยวิดขวา

โอ้โหบรูโน่มาไม่มากันเลย

พานุพงศ์ทีมทิศสู้
ดีดีนั่นแหละยิง
จัวลมเต็มครับคุณผู้ชม

ทีมทิศสู้นำไปก่อนด้วย

รอบสองแต่ละคนท่าเยอะกันนัก
จัดหนักปิดตาปั่นจิ้งหรีด

มาถึงคนต่อไปครับ

แฮ้ย

ลูกนี้ยิงได้ก็บุญแล้ว

โอ้โหยิงไปไหนละนั้น
มาดูฝรั่งปั่นจิ้งหรีดกันบ้างครับ
บราโวบรูโด ปิ๊งปองเข้าประตูไปแล้วล่ะครับ
กลับมาที่พานุพงศ์ครับ
โอ้โหแรงดีแต่พลาดไปนิดเดียวเองล่ะครับ
จบเกมเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
แต่กฎก็เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
วันนี้ทั้งโค้ชและกองเชียร์นักเตะใช้พลังกันเยอะ
งั้นรับรางวัลเพิ่มความกระปี้กระเป๋าทุกคนเลยล่ะครับ
กระปี้กระเป๋าแน่นอนครับเพราะว่าบางคนไปล้วงคออ้วกแล้วครับ
แต่ก็สนุกดีครับแล้วก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอยากให้มีต่อไปครับ
เหลือเวลาอีกไม่มากก็จริงแต่เชื่อว่าหลายสโมสรรอกิจกรรมแบบนี้ก่อนนะครับ
คลายเครียดแล้วก็ได้นึกถึงนะครับเหตุการณ์เก่า
ในการเล่นเกมที่มันอาจจะแบบดูแล้วเป็นเกมวัยเด็กที่เราไม่มีโอกาสได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง

และทั้งหมดครับคือไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์โต๊ะเล็กเอ็กซ์ต้าในสัปดาห์นี้นะครับ
ต่อจากรายการของเราทันทีผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ